คุณผู้ชมค่ะที่อุดรธานีค่ะมีผู้ชายคนนึงเสพยาเสพติด
แล้วก็มีอาการหลอนคลุ้มคลั่งแต่เป็นการคลุ้มคลั่งคล้ายกับคึกขนองอะค่ะพี่อุ๋ย
ขโมยรถกระบะนะคะแล้วก็ขับรถบอกจะขับรถไปหาแฟน
แล้วก็ร้องเพลงไปแบบอารมณ์ดีเดี๋ยวลองไปดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ

ใช่ค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
รถที่ถูกขโมยไปและเป็นเสียงของคนร้ายที่ขโมยรถ

บอกจะไปกรุงเทพจะไปบ้านกรุงเทพ

ผู้ก่อเหตุคือนายไกรวันผาทองอายุ๒๓

ขโมยรถจากเต็นต์รถนะคะที่สาขานาดี
แล้วก็เนี่ยขับไปบอกจะไปกรุงเทพ

เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เต็นต์รถค่ะ
ไกรวันผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาที่เต็นต์
นี่นะคะเราชี้ลูกศรสีแดงไว้ให้
เดินเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาจะเห็นรถกระบะเขาไปส่องดูก่อนนะคะ
พอส่องแล้วเห็นว่าไม่มีคนอยู่ในรถเปิดประตูรถ
เข้าไปในรถแล้วขับออกไปเลย มีชาวบ้านพนักงานเต้นรถที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็ตกใจ
เขาก็วิ่งออกมาดูแล้วก็พยายามจะตะโกนว่ารถกระบะถูกขโมยอะค่ะแล้วก็พยายามจะตามเนี่ย
กระบะคันนี้ ขึ้นไปเลยค่ะ แล้วขับออกไปเลย
เขาก็ตกใจกันวิ่งออกมาดูขับกระบะไล่ตามรถที่คนร้ายขโมยไป
ชาวบ้านกับพนักงานเต็นต์รถก็ขับรถไล่ตามรถที่ถูกขโมย
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจสภห้วยหลวงและสภเมืองอุดรธานีให้ช่วยกันตามสกัดจับ
สุดท้ายตามไปถึงสามแยกบ้านเหล่านาดีมุ่งหน้าจังหวัดหนองบัวลำพู
ไปจับได้ที่ทางแยกนิคมสงเคราะห์กิโลเมตรที่สิบแปด
นี่ค่ะ ไปดูนาทีจับกุมกันหน่อยนะคะ
นี่ยังดีสกัดจับเอาไว้ได้สุดท้ายไม่ได้ไปหาแฟนไม่ได้ไปกรุงเทพ
ต้องไปโรงพักถูกดำเนินคดี
เจ้าของรถกระบะและเป็นคนโพสต์คลิปนี้ค่ะ
นางสาวสุจิราอายุสามสิบเจ็ดปี